คุณผู้ชมครับมีคลิปหนึ่งนะฮะผมว่าจะสามารถเรียกน้ำตาใครหลายคนได้
คือโควิดสิบเก้ามันมาเนี่ยมันทำให้ แสดงเขาเรียกว่าลานแสดงช้างต่างๆที่ช้างเข้าไปแสดงแสดงไม่ได้
คนไม่ไปเที่ยวนะฮะก็ไม่มีเงินซื้ออาหารให้ช้างกิน
มีภาพเหตุการณ์ที่ควานช้างกำลังป้อนผลไม้ให้กับช้างและพูดกับช้างว่า
มีน้อยกินน้อยนะลูกเดี๋ยวโควิดมันก็ไปแล้ว
แล้วเชื่อไหมช้างน้ำตามันไหลอะ
ช้างน้ำตามาหลายคนเขาได้ยินแต่เขาถ่ายคลิปไม่ทัน
เขาถ่ายภาพนี้มาให้ดูเขาบอกว่า

เหมือนช้างเขารับรู้ได้นะคะว่าสิ่งที่
ควานช้างเขาพูดคือควานช้างป้อนไปรูปไปก็พึ่มพำ
มีน้อยกินน้อยก่อนนะลูกนะเดี๋ยวโควิดมันก็ไปนะ
เขาก็พูดอย่างนี้นะฮะแล้วก็น้ำตาไหลออกมาเลย
นะครับเออก็เป็นความผูกพันเหมือนช้างมันรับรู้
ความรู้สึกสิ่งที่ควานช้างพูดได้อะไรอย่างนี้นะฮะ
ทีมข่าวก็เดินทางไปที่ปางช้างไซโยกนะฮะตำบลลุ่มสุ่มอำเภอไซโยก
จังหวัดกาญจนบุรีนะฮะก็ไปติดตามเรื่องราวที่เกิดขึ้น
เพราะว่าภาพเหตุการณ์ถ่ายที่ปางช้างที่นี่ครับนะฮะ
พบว่าปางช้างไซโยกเนี่ยเดิมทีเนี่ยถ้าไม่มีโควิดนะ
นักท่องเที่ยวไปเยอะเต็มเกือบทุกวันครับนะฮะ
แต่ว่าตอนนี้เงียบเหงาครับไร้นักท่องเที่ยวนะฮะ
ก็มีช้างสิบเก้าเชือกนะสภาพก็ค่อนข้างจะสู้ผอม
กว่าปกตินะครับนายอำพลศรีจันขำอายุสี่สิบสามปี
หรือว่าควานแก่นครับคนที่โพสต์เรื่องราวที่เกิดขึ้น
เขาบอกว่าตอนที่โพสต์เนี่ยโพสต์เล่น
เพราะช่วงนี้มันว่างจากพิษของโควิดไม่มีคนไปเที่ยว
ไม่มีคนไปป้อนอาหารช้างนะฮะจากแต่ก่อนนะโหช้างกินเต็มอิ่มเลย
นักท่องเที่ยวก็ป้อนกันทั้งวันนะฮะวันหนึ่งสามร้อยกิโลต่อตัว
แต่ปัจจุบันไม่มีนักท่องเที่ยวเลยตัวเองต้องพยายามหาอาหารมาให้ช้างกินเต็มที่ให้เยอะที่สุด
อาหารหลักก็คืออ่ากล้วยย่านะฮะที่เราที่เขาปลูกกันแล้วก็มีสับปะรดนะฮะ
ที่เขาไปเอาซื้อมาจากชาวไร่นะฮะเป็นอาหารหลักของช้างนะฮะ
ตอนนี้ใกล้จะขาดแคลนแล้วแล้วก็มีจำกัดมาก นี้ควานช้างก็เขาฝากบอกมานะ
คุณผู้ชมนะใครพอช่วยได้ไปช่วยกันหน่อยสามารถไปบริจาคอาหารต่างได้
หรือว่าเอาเงินไปซื้ออาหารได้เนอะที่ปางช้างไซโยกหรือว่า
ซึ่งก็ท่านประธานมูลนิธิกับเจ้าของปางช้างสายยกนั้นเป็นคนเดียวกัน
คือคุณชัยชัยพงศ์นะฮะเขาก็อยากจะรับบริจาค
คำถามคือช้างมันร้องไห้ได้จริงหรือเปล่านะฮะ
คุณชัยพงศ์เขาบอกว่าช้างมันเป็นสัตว์ชั้นสูงมันรับรู้ได้
แล้วมันก็สื่อสารได้ว่าตอนนี้บ้านเมืองกำลังวิกฤตตัวมันเองก็ขาดอาหาร
ก็เลยสื่อสารความรู้สึกออกมามันร้องไห้ออกมาให้เราได้เห็นแบบนี้แหละ
ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เราได้เห็นจากช้าง
ใครพอจะบริจาคได้ไปที่ปางช้างชายโยกที่กาญจนบุรีนะครับ
เป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของเรานะ